เสริมบุญบารมีของเราคุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะเรื่องมูเตลู
ให้มันปังไปเลยเดี๋ยวขอร้องเพลงก่อนนิดเดียวกัน

จะเป่าคาถาเพื่อให้เธอลงไหล
ให้ทองที่แปะหน้าฉันถ้าไม่เจอคลางใคร

ไม่ใช่เจ้าแม่ใบ้เลขนะคะหลายคนอย่าเข้าใจผิด
เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงตัวแม่เรื่องสายมูเลยเธอ
ทำมาหมดแล้วเรื่องการลงหน้าหน้าทองอาบน้ำมนต์

และหลังจากนั้นนะการทำชีวิตของเธอ
ก็มีแต่ความปังปังแล้วก็ปัง

ลูกทุ่งสาวค่ะเล่าเรื่องราวปฏิหารให้กับบันเทิงไทยรัฐฟัง
บอกว่าหลังจากลงพระลักษณ์หน้าทองแล้ว
บวกกับเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมา
เจ้าตัวได้ไปสักเพิ่มที่แขนมาด้วย
เป็นการศักดิ์เรื่องความแบบเมตตามหานิยม

เขียนเลยเศรษฐีบารมีคเนธ
เออแบบนี้เลยคุณผู้ชม
เชื่อไหมพี่หลังจากผ่านมาเพียงแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้น

เรียกว่าจากหลังมือกลายเป็นหน้ามือเลย
หมายถึงมันดีขึ้นมันดีขึ้น Better better

ดวงมันอยู่ข้างหน้าไม่ต้องไปแอบข้างหลังใครแล้ว
โดยเฉพาะงานแสดงคอนเสิร์ตจองถึงคิวกลางปีหน้าเลย
ภาษาอีสานบ้านซูมือเลยเนี่ยงานเนี่ยสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ

แน่นแบบแอดแลดแอดลอดมากคุณผู้ชมค่ะเต็มทุกวัน
แต่ว่ายังจ้างได้เดี๋ยวโทรไปคุยได้
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยนะคะเรื่องแบบนี้อยู่ด้วยความเชื่อส่วนบุคคล
เสือภาษาอีสานเลยแม่นบอก

ความเชื่อ ความเสื่อส่วนบุคคลเด้อพ่อแม่พี่น้อง

ตอนที่ศักดิ์มาคือหนูขนลุกมาก
พอมาลงพลักษณ์ปุ๊บ

คอนเสิร์ตนี่คือข้ามปีไปแล้วค่ะตอนนี้

ไม่ได้อยากให้ใครงมงายแต่ว่า

ไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่เนาะ ต้องเชื่อต้องเชื่อ ของแบบนี้มันเขาไหว้แล้วมันเกิดขึ้นกับตัวเขาเขาก็เลยเชื่อคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าของเนี้ยมันแบบลมเพล